วารินชำราบ กลับมาพูดถึงวารินชำราบอีกที
ครับท่วมร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่วมร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วคนที่นั่นเขาอยู่กันยังไงทุกข์ก็ทุกข์อะ
แต่มันก็ต้องให้กำลังใจกัน
ขอมอบเพลงนี้เป็นกำลังใจให้คนที่ถูกน้ำท่วมนะครับ เราจะต้องสู้ให้ผ่านพ้นไปด้วยกัน
น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแรงพี่ว่าน้ำแห้งให้ฝนแรงเสียยังดีกว่า น้ำ
ท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตาที่หนีน้ำบนหลังคา น้ำตาไหลคลอสา
คุณผู้ชมหลังคาบ้านชั้นสองคือพื้นเวทีเหรอ
ท่วมขนาดนี้มองไปข้างหน้าเห็นคนดูสักคนไหมไม่มี
มีแต่น้ำเต็มพื้นที่ข้างหน้าไปหมดแล้วอะค่ะ
ในยามนี้ยังต้องให้กำลังใจตัวเองยังต้องให้กำลังใจคนอื่น
แล้วต้องปีนขึ้นมาบนหลังคาเพื่อร้องเพลงส่งกำลังใจให้กับบ้านอื่นที่ก็ชะตากรรมไม่ต่างกันเลย ใช่
น้ำท่วมเขาว่าดีกว่าฝนแรง
จริงหรือเปล่าผมไม่รู้แต่เห็นใจชาวอุบลราชธานี วารินชำราบสุดหัวใจ
เพลงนี้ร้องขับกล่อมคนในพื้นที่ไปใครได้ยินเสียงนี้เอ้ยเราทุกข์เหมือนกัน
ส่งกำลังใจไปครับโอ้โห บ้านเรือนเรือกสวนไร่นาเสียหายหมดครับ
เจ้าของคลิปบอกว่าคนอุบล แม้มีทุกข์ แต่ความสุขที่เราพอแบ่งปันกันได้
ก็ส่งกระจายตามเสียงเพลงนี้ครับ โอ้โห สุดยอดใจพี่จริงๆฮะ อืม
อย่าลืมอีกที่ครับอุบลราชธานีครับ ค่ะ